มาดูข่าวนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้า
แต่ทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเห็นแล้วบอกว่ายิ้มได้นะคะ
หนูน้อยวัยห้าขวบเท่านั้นค่ะ
เป็นโควิดสิบเก้าแล้วต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามที่ประจวบนะคะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะ

ใช่ นี่ค่ะ หนูน้อย วัยห้าขวบเท่านั้นนะคะ
วันเกิดน้องเห็นไหมคะ

แล้วจะบอกว่าคลิปวิดีโอนี้พอถูกเผยแพร่ลงในโลกออนไลน์นะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าประทับใจมากคืออุ่นใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่กลุ่มเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันประจำโรงพยาบาลสนามของโรงแรมประจวบสามอ่าวนะคะ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารักษาตัวอยู่นะคะ

เห็นปากไหมฮะยิ้มได้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ทีนี้เจ้าของเค้กวันเกิดก็คือเจ้าของร้านเค้กนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณสมฤทัย
เล่าถึงความประทับใจครั้งนี้บอกว่าได้รับการติดต่อให้ทำเค้กวันเกิดสำหรับผู้ป่วย สิบเก้า ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท
ฟังเสียงเจ้าของร้านเค้กหน่อยค่ะ
แล้วก็เจ้าของร้านบอกว่าให้กำลังใจน้องหายป่วยไวๆด้วยนะคะที่สำคัญเจ้าของร้านยังบอกอีกว่า
นอกจากเค้กที่ทำให้น้องผู้หญิงคนนี้แล้ว ที่ร้านค่ะยังนำเค้กเนี่ยไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม
เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกฝ่ายที่ทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังคงต้องงดกิจกรรมที่ลักษณะคือรวมตัวนะคะขอให้ประชาชนจากจังหวัดเสี่ยงเนี่ย
ชะลอการเดินทางมาที่ประจวบคิริขันด้วยค่ะ
คือตอนนี้จังหวัดเขาดีวันดีคืนนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะเดินทางไปจากจังหวัดพื้นที่สีแดงสีแดงเข้ม

พวกเขาเป็นมากกว่าบุคลากรทางการแพทย์ ใช่
เห็นหลายโรงพยาบาลนะครับไม่ได้ทำหน้าที่รักษาเท่านั้น
ทำหน้าที่เป็นพ่อแทนด้วยแม่แทนด้วย ญาติญาติแทนด้วย อืม
เด็กเล็กไปต้องกล่อมต้องดูแลนอกจากรักษา